ความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลยังมีอีก

หลวงปู่พุทธอิสระได้โพสต์ถึง
นายกนะคะวอนล้างบางลัทธิธรรมกาย

ทางไทยรัฐของเราก็ได้ทำโพลออกไป สำรวจด้วย ครับ

พระหนีไปหรือยังพระยังอยู่ที่วัดหรือเปล่า
ชาวเน็ตส่วนมากเชื่อว่าพระหนีไปแล้วค่ะ
กล่าวถึงจุดจบลัทธิธรรมกาย
หลังจากที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ทวงคืนพระธรรมวินัย
ให้กลับคืนมาแก่พุทธบริษัทนะคะ
อีกทั้งเรียกร้องให้นายกล้างคำสอน
ข้อปฏิบัติที่บิดเบือนสืบทอดกันมาก่อนหน้านี้ให้หมดไป
หลวงปู่ก็เขียนว่าไหนก็ไหนแล้ว
นี่เป็นจุดเริ่มต้นก็ล้างให้หมดเลยแล้วกัน
บุกเข้าควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
นายองค์อาจธรรมนิธาโคศกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
คนจับตามองนะว่าในองค์อาจจะมีความเคลื่อนไหวยังไง
ซึ่งก็บอกว่าเชื่อมั่นในความถูกต้อง

ก็เลยยอมมอบตัวสู้คดีเพื่อแก้ข้อกล่าวหาต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ

รวมถึงมีความตั้งใจในการนำเสนอความจริงที่เกิดขึ้น

แล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดประชาชน
หรือบรรดาศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายค่ะ
ดูทางด้านศิษยานุสิตบ้างไหม?

เพจเรารักวัดพระธรรมกายนะคะ

อ้างว่ามีการทำลายทรัพย์สินเสียหาย
ทำร้ายพระพระไม่มีอาวุธ

ขณะเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เข้าปะทะกับพระภายในวัดด้วยค่ะ

นี่เป็นช่วงของการที่จะ

แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปว่ามี
พระเนี่ยยืนยืนตั้งเป็นกำแพงยืนตั้งเป็นกำแพง

ซึ่งอีกหนึ่งความคิดความเห็นนะคะ

ก็ทำแบบสำรวจความคิดเห็นผู้คน

บอกว่าคุณคิดว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในวัดหรือไม่
ส่วนใหญ่คิดว่าไม่อยู่แล้ว
ที่เหลือตอบว่าไม่ค่อยแน่ใจ

คิดว่าพระธรรมชโยยังอยู่ในวัดแน่นอนนะคะ

กระแสนี้เป็นที่ฮอตฮิตมาก
แฮชแท็กคำว่าธรรมกายและวัดพระธรรมกาย

ติดอยู่ในอันดับที่หนึ่งของ Twitter ประเทศไทย

อย่างแฮชแท็กธรรมชโย

และพระธรรมชโยเป็นต้นนะคะ
ก็วิพักษ์วิจารณ์กันต่างนานา
หลายกระแสเลยทีเดียวใน Twitter โลกออนไลน์

หน่วยต้องออกมาตอบคำถามตรงนี้ด้วย
นะครับคงถูกจับตามองเรื่องนี้นะฮะ

มีพระสงฆ์และศิษยานุสิต

ที่ยังมีความจำนงว่ายังอยากจะอยู่ในวัด

สพคลองหลวงนะคะโดยมีโทษจำคุกหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

เจ้าหน้าที่แถลงบอกว่าไม่พบการขัดขวาง